ทุกผู้ชมครับเราตามเรื่องนี้ต่อให้นะฮะ

คือผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย
เขาพาภรรยาของลูกบ้านเนี่ย
หนีไปห้าวันแล้วย้อนกลับมาที่บ้าน

คือต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้วนะ

มีสามีมีภรรยามีลูกกันหมดแล้วนะครับ

คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ไปเจอตัวผู้ใหญ่บอยแล้ว

ตรงนี้คือที่เห็นแต่เสาเนี่ย

อันนี้เป็นเรือนหอหลังใหม่ของผู้ใหญ่บอยเขานะ

เรือนหอหลังใหม่เพราะว่าเขากำลังสร้างเพื่อจะอยู่กับ

ภรรยาของลูกบ้านอะนะ

คือทั้งหมดนี้เราใช้ชื่อสมมุตินะครับทุกผู้ชมครับ

เรื่องราวง่ายย้อนให้ฟังหน่อยหนึ่งนะฮะ

นี่คือผู้ใหญ่บอยอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วอืม

ส้มก็เป็นเมียของคนในหมู่บ้านนี่แหละ

เป็นหญิงสาวอายุห้าสิบห้าปี
พาหนีหายจากหมู่บ้านไปห้าวัน

ก่อนที่เมื่อวันก่อนจะย้อนกลับมานะฮะ

เขาก็มาเคลียร์กันทั้งสองครอบครัวสองฝั่ง
ก็คือฝั่งภรรยาของผู้ใหญ่บอย

กับมีฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งของผู้ใหญ่บอยเขา

ทางฝั่งสามีของส้มเนี่ย

ถ้าเกิดจะให้อย่าให้เลิกแล้วอะไรต่อการเลิกกันไปเนี่ย

แต่ สมบัติอะไรต่างนานาเนี่ย

เดี๋ยวเรื่องบ้งเรื่องบ้านเรื่องที่ทรัพย์สินแล้วเนี่ย

แต่ฝั่งภรรยาของผู้ใหญ่บอยบอกไม่โอเค
ผู้ใหญ่บอยเนี่ยตั้งใจจะพาส้มเข้าบ้านนะฮะ

บอยเขาเลยกำลังสร้างบ้านหลังใหม่อยู่

ก็ไหนผมก็ยกภรรยาให้ก็ได้เนี่ยไม่เอาแล้วเขาจะเอาเรื่องแล้ว
เขาเปลี่ยนใจแล้วจะเอาเรื่องนะฮะ อะนี่คือเรื่องราวของเมื่อวานนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บอย ติไปคุยด้วย
คุยที่บ้านที่กำลังสร้างอยู่นี่แหละเขาบอกผมขอชี้แจงหน่อย
ในมุมนึงเนี่ยผมก็โดนกลั่นแกล้งนะ กลั่นแกล้งยังไงผู้ใหญ่บอยบอกว่าอย่างนี้ครับ
เรื่องราวของผมกับส้มเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยผมไม่ใช่เพิ่งว่า
มาแอบรักแอบชอบกันพาหนีกันตอนนี้นะ ผมเนี่ย รักกันมาตั้งแต่เมื่อสามสิบปีก่อนแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวนะสามสิบปีก่อนเลยเหรอคะ ใช่ เมื่อวานสามีของส้มเนี่ยบอกกับเรา
บอกว่า อยู่กินแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับส้มเนี่ยตั้งแต่ปีสองห้าสอง
แต่ยอมรับว่าอยู่กันแบบคลุมถุงชน ส้มก็บอกกับผมตลอดว่าไม่รักผมนะ
รักผมแต่มีลูกกันสองคนแล้วนะผมก็คิดว่าพูดเล่นก็โอ้โหก็อยู่กันมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะ
เอ้าอยู่ดีหนีไปกับผู้ใหญ่บอยซะอย่างนั้น วันนี้ผู้ใหญ่บอยบอกว่าเขารักกับส้มมาสามสิบปีแล้ว
แต่มันไม่ลงตัวความรักในตอนนั้นต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัว
เหตุการณ์เกิดขึ้น ในพื้นที่ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
แยกย้ายกันไปมีครอบครัว จนกระทั่ง ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ใหญ่บอยกับส้มได้มาเจอกันอีกครั้งผู้ใหญ่บอยเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บอยบอกว่าพอมาเจอกันอีกครั้งเนี่ย ถ่านไฟเก่ามันคุ
กว่าปีก่อนเคยรักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
มาเจอกันอีกครั้งนึงโอ้โหถ่านไฟเก่ามันคุจริง
แล้วผู้ใหญ่บอยเขาบอกกับเรานะครับเขาบอกว่าเขาก็เคยบอกภรรยาเขา
ว่าเขาก็อยู่กันแบบแม่เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้อยู่ให้กินแต่งงานกันก็อยู่กันไป
เขาก็เคยบอกลูกนะว่าเขาก็ไม่ได้รักแม่นะอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ผู้ใหญ่บอยเขาบอกกับเรานะฮะ ค่ะ แต่เรื่องศีลธรรมนี่ผู้ใหญ่บอยต้องต้องเข้าใจนะ
มันอีกเรื่องมันอีกมุมนึงนะเพราะว่าคุณส้มเขาจดทะเบียนสมรสกับทางกับทางสามีเขานะ
ผู้ใหญ่บอยบอกว่า พอได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เลยตัดสินใจพาส้มเนี่ย หนีออกไปจากหมู่บ้าน
ก็หนีออกไปกันหลายวันไปอยู่กันแบบหลบหลบซ่อนซ่อน สุดท้ายทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็คือส้มกับผู้ใหญ่บอยเนี่ยบอกว่าอยู่แบบหลบซ่อนแล้วมันอึดอัดมันไม่ไหว
เมื่อวันก่อนก็เลยตัดสินใจ พากันกลับมาบ้าน กลับมาที่หมู่บ้าน แล้วก็นัดเจรจากันทั้งสองฝั่ง ค่ะ
เคลียร์กันไปเลย เมียของผู้ใหญ่บอยมา ผัวของส้มมา มาคุยกันว่าจะเอายังไงกันดี
เพื่อหาทางออก นี่นะฮะ คือความจริงเนี่ยผู้ใหญ่บอยบอกว่าไปเคลียร์กันที่บ้านกำนันนะ สี่คน
ให้กำนันเป็นคนกลาง ทุกฝ่ายก็ก็ตกลงกันแล้วว่าอ้าว เคลียร์กันแบบนี้ลงตัว
ฝั่งสามีของส้มบอกว่า สมบกสมบัติอะไรที่ส้มบอกไม่ติดใจสินสมรสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยกให้ลูกหมด
โอเคงั้นส้มก็ไปอยู่กับผู้ใหญ่บอยผมไม่ว่าอะไร ฝั่งเมียผมบอกไม่ให้เข้าบ้าน
ยังไงก็ไม่เอา ผมก็สร้างบ้านใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมอยู่กับส้ม
โอ้โห ก็มันน่ามันก็น่าจะลงตัวแล้วนะฮะนี่ไงผมก็ขึ้นเสาแล้วสร้างบ้านแล้วเนี่ยจะอยู่กับส้มเนี่ย
ไวมากอะ ยอมรับผู้ใหญ่บอยบอกยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
มันผิดศีลธรรม แต่จะทำยังไงก็เขารักกันผมรักกัน
รักกันมาตั้งแต่สามสิบปีก่อนด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ก็ให้ลูกของทั้งคู่เนี่ย
คือทั้งผู้ใหญ่บอยกับของส้มเนี่ยลูกของทั้งสองฝั่งเนี่ย
ก็ให้ลูกเนี่ยมานั่งจับเข่าคุยกันแล้วด้วยนะ คือลูกเนี่ยเคยมานั่งจับเข่าคุยกันว่า
คือนี่ผังครอบครัวนะ ดิฉันเริ่มปวดหัวแล้วค่ะตอนนี้
คือลูกลูกของลูกลูกของส้มกับลูกของผู้ใหญ่บอยเนี่ยอ่า
เขาเคยมานั่งจับเข่าคุยกับพ่อกับแม่เขา
เรื่องที่ว่าพ่อกับแม่
คือไม่ใช่สนับสนุนนะ หยุดได้ไหม เลิกกันได้ไหมอย่าทำแบบนี้ได้ไหม
คือลูกมาขอร้องทั้งผู้ใหญ่บอยกับส้ม เคยแล้ว
แต่ผู้ใหญ่บอยกับส้มเขาบอกว่าโอ้โห ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จริงจริงผมรักกันจริงจริง ลูกขอก็ไม่ให้เหรอ?
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่ติไปคุยกับผู้ใหญ่บอยนะฮะ
มันไม่ใช่เรื่องของคนใหญ่หรอกไหม ลูกล้านเนี่ย มัน
คือพวกเราอะไม่ใช่เด็กหน่อยสิบยี่สิบขวบอย่างฉันนี่จะสี่สิบแล้ว
เนี่ยเนี่ยยายไก่ยังไงที่โรดนี่แต่ละคนนี่ เป็นผู้ใหญ่
บรรลุนิติภาวะกันหมดแล้วแล้วไม่ได้ทำไม่เคยทำเรื่องอะไร
ให้พ่อเดือดร้อนให้พ่อแม่เดือดร้อนนะเนี่ยเป็นเรื่องของพ่อแม่
แล้วลูกต้องมาเคลียร์มันใช่ไหม
ลูกเขามาเคลียร์ นี่คือลูกมาขอร้องพ่อว่าแบบอะให้พ่อไปคิดดูอะหยุดได้ไหม คือลูกเขาโตกันหมดแล้วนะฮะ
โตหมดแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่บอยเขา ห้าสิบเจ็ดแล้วนะส้มเขาห้าสิบห้าแล้ว แต่พ่อ พ่อ กับแม่ อย่าง สั้นนี่จะสี ฟินแลนด์ แต่ละคนนี่ เป็นผู้ใหญ่มา
ทั้งสองฝั่งของลูกเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขารักกัน เขาเลิกกันไม่ได้
ทีนี้ เรื่องที่มีคนให้ข้อมูลว่าผู้ใหญ่บอยไปหาส้มที่บ้าน
ตอนที่สามีของส้มออกไปทำงานข้างนอกไปหากุ้งตอนกลางคืน
เนี่ยผู้ใหญ่บอยเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย ไม่จริงนะฮะนะ เดี๋ยวเขา
จะฟ้องด้วยนะคนที่ไปให้ของให้ข่าวอะไรแบบนี้หาว่าเขาแอบไป
หา ภรรยาชาวบ้านตอนกลางคืนอะไรประมาณอย่างเงี้ย นี่ฮะ ไม่เคยอะไรประมาณ
อย่างเนี้ยที่เขาบอกนะครับ เราก็ถามต่อว่าหากมองในมุมกลับกัน
เนี่ย อ้าว ถ้าเกิดมีผู้ชายคนอื่น แล้วเขาแอบมามีความสัมพันธ์มา
รักมาชอบกับภรรยาผู้ใหญ่บอยอะ ผู้ใหญ่บอยจะเอาไง จะรู้สึก
ยังไงนะจะมาบอกว่าผมรักกันตั้งแต่สามสิบกว่าปีผม ถ้ามาเคสเดียว
อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่บายบอกว่า ก็ไม่เป็นไรนะ ก็

นี่ผมอยากจะฟ้องจุดนี้เลยเพราะว่า มีคนพูดว่าตอนบวช
เขาไปเก็บกุ้งเนอะ แล้วทางนี้โทรให้ผมเข้าไปอันนี้ไม่
ใช่เลยไม่ใช่เรื่องจริงเลยผมอยากให้ ผมอยากให้สื่อแก้ไข
ตรงนี้ด้วย ผู้ใหญ่แก้ผ่านสื่อเลยครับ นั่นแหละ ที่จริงมันเป็นยังไงครับ ที่จริงนั้นไม่
ใช่ที่ว่าผัวไปใส่กุ้งแล้วทางนี้โทรให้ผมเข้าไป
นั้นไม่ใช่เลยอืมหากว่ามีคนมาทำกับภรรยา
เราแบบเนี้ย มีความสัมพันธ์ตรงนี้เรา มีความคิดความรู้สึกยังไงครับผม คือว่าคำว่า
คล้ายกันนะนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นสิทธิของคนนั้น
คือผู้ใหญ่บอยเนี่ยเขาพยายามบอกกับเราว่าเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นเนี่ยมันมีชาวบ้านบางกลุ่มที่จะกลั่นแกล้งเขา

เพื่อจะให้เขาเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน

เขาบอกว่าเขาจะไปล่ารายชื่อ
เพื่อจะถอดถอนผู้ใหญ่บอยออกจากตำแหน่งเลยนะฮะ

คิดว่าถูกกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่ชอบเขา
แล้วต้องการขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่บ้านแทน
ก็เลยกุเรื่องข่าวมั่วเมื่อกี้นี้ขึ้นมา

คือผู้ใหญ่บอยเนี่ยบอกว่า

เดี๋ยวเขาเคลียร์กันเองในครอบครัว
แล้วมันมีชาวบ้านบางคนบางกลุ่มเนี่ย

มันผิดศีลธรรมแล้วกฎหมายก็มีอยู่ใช่ไหม
เรื่องของการจดทะเบียนสมรสอะไรพวกนี้

ของเขากับส้มเนี่ยมันเรื่องส่วนตัวนะ

เป็นที่พออกพอใจของชาวบ้าน
เมื่อเช้ายังมีคนโทรมาให้กำลังใจเลย

บอกผู้ใหญ่อย่าลาออกนะผู้ใหญ่อย่าหวั่นไหว

เรื่องจะถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง
แต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่ามีคนบางกลุ่ม

เพื่อจะมาทำให้ผมเนี่ยหลุดจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน

ปกติการเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เขาต้องมีคุณสมบัติไหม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

ปีก่อน มีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง ถูกยิงตายเพราะไปค้ายาเสพติด
เนี่ยผมมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเอ้ามีเรื่องอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งก่อนผู้ใหญ่บอยแป๊บหนึ่งก่อน
ที่บอกว่าอาถรรพ์หมู่บ้านแล้วแต่ละคนที่เขาแบบว่า
การที่เขาช่อลาดบังหลวงแล้วถูกจับนี่เป็นอาถรรพ์เหรอคะ?

หรือการที่อาจไม่รู้ว่าถูกยิงตายโดยสาเหตุอะไร
แต่ไปยุ่งเกี่ยวค้ายาเสพติดอันนี้ก็อาถรรพ์เหรอคะ
และการที่ผู้ใหญ่บ้านรักกับภรรยาลูกบ้าน
แล้วจะไปอยู่ด้วยกันแล้วก็เลยจะถูกถอดจากตำแหน่ง

ก็แกเลยมองว่ามันเป็นมุมอาถรรพ์หรือเปล่า
ใครเป็นผู้ใหญ่บ้านเจอแต่เรื่องอะไรประมาณอย่างนี้
ไม่คือผู้ใหญ่บ้านทำตัวยังไงก่อนที่ที่ยกตัวอย่างมา

คือเรื่องอย่างนี้เขายังไม่อยากให้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน

ว่าจะพยายามให้ถือว่าอย่าให้เงียบไปก่อนอย่างนี้นะประมาณนั้น

ก็โดนรู้ทุกคนจะต้องรู้โดยปริยาย

มาเรานี่ก็ไม่รู้จะลักษณะอะไรก็ยังไม่รู้เนอะ
หรือว่าเกิดจากการกระทำของเราครับของแต่ละ
คน ลักษณะอย่างนี้มีคนก็พูดว่า
อาจจะเป็นอาถรรพ์ก็ได้เขาว่างั้นก็น่าคิด
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะ
ทุกผู้ชมครับคุณติก็พยายามจะคุยกับคุณส้มนะฮะ

คุณส้มภรรยาคนใหม่ของผู้ใหญ่บอยนะ
ว่าอยากจะชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหม
เผื่อมันมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด

เผื่อคนอื่นจะได้เข้าใจนะครับ
วันนี้ไม่เจอนะฮะเราไปที่บ้านนี่คือ
บ้านของคุณส้มอะนะที่สามีของคุณส้มเขาอยู่นะครับ
คุณส้มก็ไม่สะดวกให้ข้อมูลสามีก็ไม่สะดวกให้ข้อมูลนะครับ
ได้เจอน้องสาวนะน้องสามีของคุณส้ม
ขี่จักรยานยนต์มาพอดีนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่า
ทางคุณส้มกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาไปแอบคบหาอะไรกันยังไง
แต่พอรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าก็เสียใจมาก
สงสารพี่ชายมากพี่ชายนี่รักภรรยามากนะครับ
แต่งงานอยู่กินจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ปีสองห้า
ตอนนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจพี่ชายกลัวพี่ชายจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
หลานไปบอกว่าอ่า
แล้วแม่ก็ตกใจร้องไห้เลย
พวกพวกทางนู้นพวกทางนู้นไม่รู้กันฉันอยู่หมู่
สองสบายจิกแล้วก็เพิ่งมารู้

แล้วก็ขับรถไปหาไปหาน้า
ที่บ้านนู่นแหละ ไปก็ว่าแล้วไปตามพ่อไปคุยที่บ้านนู่นแหละ ตามคุยพ่อนั่งใจเย็นๆนะแม่นี้ตามผู้ชาย
ไปแล้วแกก็หน้าซีดเลย แกก็หน้าซีดนี่ฉันก็ร้องไห้พี่สาวก็ร้องไห้สงสาร
พี่ชายทุกคนตอนนี้ก็เป็นห่วงจะเป็นห่วงฉันก็มามาบ้านประจำเนี่ย
พี่ใจเย็นเถอะไม่ต้องพูดมากไม่ต้องคิดมากหรอก
ต้องฆ่าตัวตายเหมือนในโทรทัศน์นะ
พี่อย่าเอาอย่างเขานะทรงตู้บ้านช่องเราเยอะแยะ
นาไร่เราก็ทำเยอะแยะสมบัติเราเยอะแยะมาตาอย่าคิดสั้นนะ

คุณตั้มนี่เป็นสามีของคุณส้ม
ก่อนที่คุณส้มจะไปอยู่กับผู้ใหญ่บอย
เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับชาวบ้านบอกว่า
คือถ้าผู้ใหญ่บอยเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะบอกว่าเออเป็นอาถงอาถรรพ์
ของการเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่ามีผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนในพื้นที่อยู่ไม่ครบวาระ
มีเหตุให้ต้องออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
อย่างชาวบ้านที่คุยกับเราเนี่ยเขาบอกแม่มันไม่น่าใช่นะ
มันเป็นเพราะตัวผู้ใหญ่บ้านเองหรือเปล่า
เพราะแต่ละเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านเจอเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่มันผิดกฎหมายทั้งนั้น
อย่างกรณีของผู้ใหญ่บอยเนี่ยมันก็ผิดศีลธรรมด้วย
ไม่มีไม่มีลูกบ้านคนไหนไปกลั่นแกล้งผู้ใหญ่บอยหรอกชาวบ้านเขาฝากบอก
มันไม่จริงหรอกพี่ถึงว่ามันมีอาถรรพ์จิตใจคนเราถ้ามันแข็งแกร่งพอ
ถ้าถึงขนาดมีคนเตือนแล้วถ้าคุณคิดว่ามันเกี่ยวกับอาถรรพ์
มันจะยังยังทำอยู่ไหมถ้ามีคนถึงขนาดเตือนขนาดนี้แล้วแล้วยังไม่ฟัง

แสดงว่าเรามองว่ามันเกิดจากอะไรครับถ้าไม่ใช่อาถรรพ์
จิตใจของเขานั่นแหละค่ะ เขาก็ตามตามปกตินิสัยเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วถ้าที่ที่ได้ยินได้ยินชาวบ้านคนอื่นพูดนะคะก็เขาเจ้าชู้อยู่แล้ว อ่าทีนี้เรื่อง
ราวตรงนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทางปลัดอาวุโสอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับปลัดอุกฤษหงไทยสงฆ์บอกกับเราว่า สามีของคุณส้มเนี่ยเขานำเอกสารต่างๆมาฟ้องมาร้องเรียนพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านแล้วนะฮะ โดยขอให้ทางอำเภอเนี่ยถอดถอนผู้ใหญ่บอยออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยว
ทิตย์หน้าจะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด มาสอบปากคำนะมาถามข้อมูล
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้ง ทั้งทุกฝ่ายอะประหลัดอำเภอบอกนะครับ
แต่ถ้าผู้ใหญ่บ้านมีการทำผิดจริงมันก็ต้องดำเนินการทางวินัย
โดยเฉพาะเรื่องของการให้ออกจากตำแหน่ง
ส่วนเรื่องทางอาญาก็ต้องไปฟ้องกันอีกมุมหนึ่ง

ที่กำหนดก็คือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ก็ต้องสอบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับ
ถ้ามีมูล เราก็จะมีกระบวนการ ดำเนินการสอบสวนดำเนินการทางวินัย
ซึ่งอันนี้ก็ ขออนุญาตว่าเดี๋ยวให้อำเภอดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับ
เรื่องชู้สาวเรื่องอะไรนะครับก็ระเบียบวินัย ข้ารายการหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็จะคล้ายกันนะครับ
ถ้าถ้ามีความผิด โทษทางวินัยก็ถึงขั้นออกจากราชการ
ท่านผู้ชมครับคือเรื่องนี้เนี่ยคือผู้ใหญ่บอยอาจจะมองในมุมที่มันที่มันข้ามขั้นตอนไปหน่อย
คือผมมองในมุมนะคือถ้าเอาละถ้าเขาบอกว่าเขารักกันแต่ทั้งสองฝ่ายมีครอบครัวอยู่แล้วคุณก็ต้องไปเคลียร์กับครอบครัวคุณก่อน

ไหมเอาละคนคนโอ้โหไม่รักแล้วไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ไปคุยไปเคลียร์กันถ้าเข้าใจแล้วถ้ามีทะเบียนสมรสก็ไปจดทะเบียนหย่าอะไรให้เรียบร้อย

แต่ผู้ใหญ่บอยนี่ถึงขั้นแบบสร้างบ้านมันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละโดยที่ยังไม่ได้เคลียร์อะไรตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น